ที่มันเดินขากระเพลกกระเพลกหน่อย

มันเป็นกระทิงป่าเพศผู้อายุสิบเอ็ดปี

มันอยู่ตัวเดียวฮะขวัญใจนักท่องเที่ยวเขาล่ะแห่งวังน้ำเขียวโคราช
ออกมาเดินตรงนี่คือฝ่ายน้ำล้นฮะ บริเวณถนนตัดใหม่ระหว่างบ้านคลองปากั้ง
กับบ้านบุเจ้าคุณตะบนวังน้ำเขียวเห็นไหมครับ
มันเดินขากระเพลกกระเพลกหน่อย คล้ายได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยกลัวว่าทองดีมันจะตายนะฮะล่าสุดนายกังวานศรีสวัสดิ์จิตอาสากลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าวังน้ำเขียวนะครับ
ระบุว่า จุดที่นักท่องเที่ยวพบไอ้ทองดีนั่นมันเป็นเส้นทางเดินหากินใหม่ของกระทิงด้วยนะ
ซึ่งช่วงหลังเนี่ยฮะ ทองดีเนี่ยมันมักจะชอบเดินไปตรงนั้น
และจากการติดตามพฤติกรรมของเจ้าทองดีพบว่ามันเนี่ยอยู่ตัวเดียวมานาน
พยายามจะเข้าฝูงกับเขานะครับที่อยู่หน้าฝ่ายในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า
แล้วเป็นฝูงใหญ่ ฝูงนั้นมันมีกระทิงมากกว่าร้อยตัวครับ
มีกระทิงเพศผู้เจ้าถิ่นมากกว่าสามสิบตัวคาดว่าทองดีน่าจะถูกกระทิงในฝูงนั้นขวิด
ควิดไปโดนแผลเก่าที่ขาหลังซ้าย ที่เคยเจ็บเมื่อสามปีก่อน
เจ็บซ้ำมันสิอย่างนี้ อ่ามันอักเสบขึ้นมาอีกสิ
เบื้องต้นสัตวแพทย์เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้านะครับ
ให้ยาแก้อักเสบยาปฏิชีวนะแก่เจ้าทองดีแล้วนะครับ
ซึ่งจะทำให้มันอาการดีขึ้นแล้วจากการตรวจร่างกายเจ้าทองดียังโอเค
แต่ด้วยอายุมันมากแหละนะเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีร่างกายเริ่มซูบผอม
อาจจะดูอิดโรยไปบ้างแต่ขอให้นักท่องเที่ยวไม่ต้องกังวลครับ

ชื่นชมนักข่าวภูมิภาคกับช่างภาพนะถ่ายภาพ